มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่กำแพงเพชรนะครับ
น้องชายใช้ปืนยิงพี่ชายจนเสียชีวิตอืมนะ
พี่ชายเนี่ยเพิ่งประกันตัวออกจากคุกมาคดียาเสพติดนะฮะ
แต่ว่ามีปัญหากันอยู่เรื่อยค่ะนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านนะฮะ
ก่อนจะเกิดเหตุยิงกันตายเนี่ยฝ่ายน้องชายเนี่ยชื่อว่านายประวัตินะ
คนก่อเหตุเนี่ยหมายถึงว่ายิงพี่ชายเขาตายค่ะนะครับอ่า
ส่วนพี่ชายเนี่ยชื่อประเวท จะเห็นว่าฝ่ายพี่ชายเนี่ย
พยายามเข้าไปทำร้ายน้องชาย อืมแล้วมีช่วงจังหวะหนึ่งถึงขั้น
ถีบเขาจนล้มค่ะนะฮะสุดท้ายแล้วอ่า
เหตุการณ์มันก็ยังไม่จบลงง่ายอะนะ
ว่าตรงเนี้ยเขาจะทะเลาะกันจนจบลงไปแล้วแต่
พอเข้าไปในบ้านมันจะมีขึ้นอีกรอบนึง อืม
น้องชายก็เลยบอกว่าก็ทนไม่ไหว ต้องเอาปืนมานะครับ ค่ะ
แล้วก็ยิงพี่จนเสียชีวิตนี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บ้านหลังนี้นะครับคือบ้านพักในพื้นที่
บ้านสะสิงโตอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
นี่เป็นจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์ก็ว่าได้นะครับสองพี่น้องเนี่ยนะฮะ
ฝ่ายของพี่ชายที่เสียชีวิตชื่อนายประเวทนาคชื่นอายุห้าสิบปี
ส่วนน้องชายชื่อนายประวัตินาคชื่นอายุสี่สิบแปดปี
นี่เป็นภาพตอนที่มีปากเสียงทะเลาะวิวาดกันกล้องวงจรปิดในบ้าน
อ่าจะเห็นว่า ฝ่ายพี่ชายเนี่ยใช้มีดนะฮะ
เป็นมีดดายย่า เข้าไปฟันน้องฟันไปแล้วสองครั้งนะครับ
แล้วก็ถีบน้องชายล้มลงกับพื้นด้วย ก่อนที่จะมีคนมาห้าม
คือพอตรงเนี้ยเขาห้ามปรามกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเรื่องมันยังไม่จบครับ
ท่านผู้ชมครับเพราะว่าหลังจากที่นายประเวท
ทำร้ายร่างกายน้องชายไปแล้วนะครับใช้เก้าอี้ตีนะ
จนเก้าอี้แตกใช้มีดดายย่าฟันเข้าไป
จนเขาเจ็บนะถีบเขาเข้าไปอีกพอมีคนมาแยกมาห้าม
ก็แยกย้ายกันเข้าบ้านแต่นายประเวทยังไม่หยุด
อ่ายังมาตะโกนด่าท้าทายนะครับเหมือนกับบอกว่าเดี๋ยวจะมาทำร้าย
นายประวัติน้องชายอีกนายประวัติเองตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ
ก็ถือว่าก็ไม่เป็นไรนะครับขึ้นไปอาบน้ำ
แต่นายประเวทพี่ชายก็ยังตามไปอีกนะฮะขู่ว่าจะทำร้ายร่างกาย
ทีนี้นายประวัติก็เลยโมโหนะครับไปหยิบปืนที่อยู่ในห้อง
เดินมาที่ระเบียงชั้นสองของบ้านตรงหน้าห้องนอนของผู้ตาย
แล้วก็เห็นว่าพี่ชายเนี่ยยืนถือมีดอยู่อ่า
ซึ่งนายประวัติบอกว่าพี่ชายจะเข้ามาทำร้าย
ก็เลยต้องยิงออกไปนะครับโดยยิงออกไปทั้งหมดห้านัดนะฮะ
กระสุนนี้ก็เข้าตัวพี่ชายหมดเลยนะครับส่วนนายประเวทฝ่ายพี่ชาย
พอโดนยิงเข้าไปก็วิ่งหนีลงไปนะฮะ
วิ่งจากชั้นสองของบ้านเนี่ยออกไปถึงหน้าบ้าน
แล้วก็ไปล้มลงสิ้นใจอยู่ที่ตรงถนนหน้าบ้าน ค่ะ
นี่นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
นายประวัติหลังจากเกิดเหตุที่ยิงพี่ชายจนเสียชีวิตแล้ว

ชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาก็มาดูกันเต็มไปหมด
แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบนายประวัติก็รอมอบตัวอยู่ที่บ้าน
พร้อมกับปืนขนาดเก้ามมซุปเปอร์สพเมืองกำแพงเพชร
มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับจากการสอบปากคำเบื้องต้น
นายประวัติบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขามีปากเสียงทะเลาะวิวาสกับพี่ชาย
เหตุการณ์เนี่ยก็คือพี่ชายนะมาขอเงิน
แต่ว่านายประวัติน้องชายไม่ให้ โดยนายประวัติบอกว่า
นายประเวทพี่ชายเนี่ยใช้เงินแบบสิ้นเปลืองมากที่ผ่านมาเนี่ยให้ไปเนี่ยรวมแล้วสองแสนบาทแล้วนะ
นี่ฮะแต่เวลาให้เงินไปทีไรแป๊บเดียวหมด
เพราะพี่ชายเอาไปซื้อยาบ้ามาเสพ นะ นั่นไง
ล่าสุดเนี่ยเสพยาบ้าถูกจับติดคุกด้วยนะครับ
คือสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนายประวัติบอกว่าพี่ชายเนี่ย
วนเวียนเข้าออกคุกวนเวียนเข้าออกคุกก็คือข้อหาเสพยาเสพติด
ครั้งล่าสุดก็ถูกจับข้อหาเสพยาบ้าแล้วเพิ่งไปประกันตัวออกมาได้ไม่ถึงเดือน
เนี่ยเมื่อคืนนี้มาขอเงินอีกเขาก็ไม่ให้เพราะรู้ว่าให้ไปก็เอาไปซื้อยาบ้าเสพอีก
ก็ถูกทำร้ายสุดท้ายแล้วก็ทำร้ายไม่เลิกก็เลยต้องใช้ปืนยิงสวนไป
แสนใช้ไม่ถึงสองสามเดือนหมดแล้วไง หมดปุ๊บก็ มาผ่านเอาตรงนี้ตรงนี้
จะมาเอากับเราอีก ครับ แล้ววันนี้เกิดเหตุยังไงครับ เกิดเหตุก็นั่งเฉยๆเขาก็มาตีผมเลยเขาสับผมหนึ่งเดียว เก้าอี้แล้วก็ไปเอามีด เอาอะไรตีครับ
มาฟัน เอามีดฟันเลย แล้วจากนั้นพี่เอทำไงต่อ ยืนแล้วมาฟันแล้วก็ถ้าถีบผมล้มก็ล้มไปแค่
แล้วมันก็ขึ้นไปบนบ้านแล้วก็ประกาศ
จะเอาอีกไม่หยุด เราก็ต้องขึ้นไปอยู่กับมันข้างบนไง พอผมขึ้นไปอยู่บนปุ๊บมันก็ไม่หยุดแน่จริงก็ออกมาออกมาผมก็ออกมาครับผมก็ซัดเลย นี่ฮะเขาก็รอมอบตัวอยู่ปืนที่ก่อเหตุก็วางอยู่บนโต๊ะเนี่ยฮะ ค่ะ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุตรงจุดที่ยิงกันเนี่ยเป็นบนระเบียนบ้านบนชั้นสองนะครับ
มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอตกอยู่ห้าปลอกหัวกระสุนอีกสองหัวนะครับ
อันนี้ก็เป็นหลักฐานนะฮะที่เจ้าหน้าที่เก็บไว้ตรวจสอบนะครับ
วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุนะครับ
แถวบ้านเนี่ยยังมีร่องรอยคราบเลือดเป็นทางยาวอยู่เลยนะครับ
ตั้งแต่บริเวณบริเวณพื้นบ้านที่หน้าบ้านไปถึงถนนนะฮะ

เพราะว่านายประเวทตอนที่ถูกยิงบนชั้นสองระเบียงบ้านเนี่ยเขาก็วิ่งลงมา

ก็วิ่งลงมาแล้วก็ไปล้มฟุบอยู่ที่ถนนหน้าบ้าน

คุณกิติศักดิ์ได้คุยกับเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้บ้านที่เกิดเหตุบอกว่า
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยเห็นพี่น้องสองคนนี้มีปากเสียงอะไรกันนะ
แต่เมื่อสองวันก่อนเนี่ยได้ยินเสียงคนทะเลาะกันในบ้านหลังนี้
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
กระทั่งเมื่อคืนนี้วันเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสามนัดนะครับ
จากนั้นมีคนวิ่งไล่กันออกมาจากในบ้านมาตามถนน
แล้วได้ยินเสียงปืนดังขึ้นอีกสองนัดตรงจุดที่ถนน
แล้วได้ยินเสียงคนพูดว่าเหลืออดแล้วนะ

เขาเขาบอกว่าเป็นลักษณะแบบนี้
จนสุดท้ายแล้วก็มารู้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่
นายประเวทฝ่ายพี่ชายถูกนายประวัติน้องชายยิงจนเสียชีวิต
แต่ก็ไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยจะมาจากอะไร
เสียที่อยู่ข้างบ้านกันก่อนหน้านี้ก็ไม่เห็นเขามีปัญหาและไม่ได้ทะเลาะอะไรกัน
ก็มีทะเลาะหนักอยู่คือ ก่อนวันเกิดเหตุอะค่ะ
คือก็เป็นเวลาเวลาเดียวกันช่วงที่นี้ค่ะ
ได้ยินเสียงเขา ทะเลาะกันว่า มึงออกมามึงออกมาหรืออะไรประมาณนี้ค่ะ
ที่แรกก็ไม่แน่ใจว่าเขาทะเลาะกับเมียเขาหรือว่าทะเลาะกับกันพี่น้อง
เพราะว่าในบ้านนั้นมีสามคน มีทั้งผู้หญิงหนึ่งคนแล้วก็ผู้ชายสองคน
แต่มาพอตกตอนเย็นของวัน ที่เกิดเหตุนะคะก็ ก็เห็นผู้ตายเนี่ยออกมานั่งอยู่หน้าบ้านสองคนกับภรรยาเขา
ก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุอะค่ะตอนช่วงนั้นประมาณห้าโมงถึงหกโมงเนี่ยค่ะ
แล้วก็เราก็เข้าบ้านประมาณทุ่มหนึ่ง ก็ได้ยินเสียงปืนนะคะ
คือตรงนี้ตำรวจต้องไปขยายผลนะฮะเพื่อความชัดเจนเกี่ยวกับสำนวนคดี
ค่ะเพราะว่านายประวัติคนที่ยิงพี่ชายเนี่ยบอกว่าเขายิงใส่ไปเลยห้านัดใช่ไหมอืม
ระเบียงบ้านชั้นสองตอนที่พี่ทำท่าเหมือนจะเข้ามาทำร้าย
แต่ชาวบ้านบอกลักษณะเหมือนกับมีวิ่งตามลงมายิงกันอีกใช่ไหม
ก็ต้องไปดูว่าทำไปเพราะป้องกันตัวบันดาลโทษะหรือว่ามันเกินกว่าเหตุแบบไหนอะไรยังไง
แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้านเนี่ยจะเห็นเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุยิงกันอยู่ว่า
ฝ่ายคนที่ยิงเขาถูกทำร้ายก่อน นี่นะฮะอ่า ค่ะ
เพื่อนบ้านบอกว่าปกติแล้วความจริงนายประวัติเนี่ยเป็นคนที่สุขุมค่อนข้างนิ่งนะ
ใจเย็นไม่ได้โวยวายขี้โมโหอะไรก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ส่วนนายประเวทที่เสียชีวิตเพิ่งมาอยู่ที่บ้านได้ไม่นานนะฮะสักประมาณปีหนึ่ง
ชาวบ้านบอกว่าก็ไม่รู้จักเหมือนกันว่าที่แท้จริงแล้วเป็นคนอะไรยังไง
รู้แค่ว่ามีภรรยามาอยู่ด้วยแต่ไม่มีลูก
วันนี้ภรรยาแล้วก็ครอบครัวได้นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนายประเวศ
ตรงจุดที่เสียชีวิตนะครับ
ก็เขียนชื่อใส่กระดาษจุดไฟเผา
นำเครื่องเส้นไหว้นำเสื้อผ้าของนายประเวทมาใช้ในพิธี
คือทางภรรยาก็ยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลอะไร

ส่วนนายประวัติตำรวจแจ้งข้อหาสองข้อหานะครับ
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับแล้วก็เรื่องการครอบครองอาวุธปืน
ญาติยื่นหลักทรัพย์หกแสนบาทประกันตัวออกมานะครับ
ที่เหลือก็ต้องไปสู้คดีกันต่อไปในชั้นของศาล
ว่าทำไปเพราะป้องกันตัวหรือว่าอะไรยังไง
แต่ว่าแจ้งข้อหาไว้ก่อนคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ